ในช่วงนี้เทศกาลสงกรานมาเยือนก็จะมีกิจกรรมมีงานประเพณีดีกันหลายพื้นที่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูนี่ดีกว่านะคะเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานเขารวมตัวกัน
มาทำตุงใยแมงมุมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในช่วงสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละ
โดยพระอาจารย์ประหลัดบัวศรีธิตวิรโย เจ้าอาวาสวัดหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
พร้อมกับพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ชาวบ้านกว่าร้อยคนล่ะค่ะ
มานั่งรวมตัวกันทำตุงใยแมงมุมหรือที่เรียกว่าทงใยแมงมุมหลากสีสัน
นับเป็นพันชิ้นเลยค่ะเพื่อใช้ประดับในงานนามัศกาลส่งน้ำขอพรพระบรมสารีริกธาตุ
และรูปเหมือนบูรพาจารย์นะคะเจ้าอาวาสบอกว่าตุงใยแมงมุมเนี่ย
ก็คือตุงที่ทำด้วยเส้นได้หรือเส้นไหมเอามาผูกันเนี่ยค่ะ
คล้ายกับยายแมงมุม มีการโยงจากไม้ไผ่หลายๆสีโยงกันแบบนี้หลากหลายสีสันสวยงามนี้นะคะ ค่ะ
ใช้ในพิธีสำคัญทางศาสนาเขาเชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งที่จะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
ซึ่งการทำตุงแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของแต่ละหมู่บ้านล่ะค่ะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งงานบุญงานบุญทานปกป้องคุ้มภัยของสถานที่นั้น
สืบทอดต่อกันมานะคะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีที่จะได้รวมตัวกัน
มาทำผลงานภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่นานทีจะได้เห็นแล้วก็สวยงามอีกแบบ

คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเคยเห็นตุงเป็นสีเดียวกัน
สีขาวบ้าง แต่ว่าอันนี้ดูแบบ สวยงามมีเอกลักษณ์นะ คะ พื้น ไม่เอา ครับ เอ่อ เป็น
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่ออีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวอีสานเอามาฝากกัน
ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวก็แวะเวียนไปดูไปชมกันได้นะ
นี่ถ้าฝรั่งขี่เห็นก็บอกเลยเป็นตุงสไปเดอร์เว็บ

คุณโอ้โหคุณมีศัพท์ภาษาอังกฤษให้ฝรั่งด้วย
ตัวข้านั้นคุยกับฝรั่งคีบ่อยเลยได้รู้ภาษาของชาวต่างชาติ

ใยแมงมุมสไปเดอร์อะไร

ถ้าฝรั่งคีเดินมาถามเราก็จะอธิบายเป็นภาษา
สไปเดอร์เว็บตุงสไปเดอร์
ก็จะบอกว่าโอ๊ยไอไม่เข้าใจเลย